คุณผู้ชมครับก่อนที่วันจันนี้จะมีการรับฟังความคิดเห็น
การจัดสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ สาม จังหวัดด้วยกัน
ในวันนี้ครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์
ไทยรัฐทีวีครับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ได้เป็นคนกลางในการเจรจา
แล้วก็ถามความเห็นทั้งฝ่ายที่เป็นนักวิชาการ
เสนอให้ต้องเดินหน้าก่อสร้างโครงการนี้
และนักวิชาการที่บอกว่าชะลอเอาไว้ก่อน
มีข้อท้วงติงและข้อกังวลอีกหลากหลายประการด้วยกัน
ชัดขีดเส้นใต้
เมืองไทยต้องมีโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกหรือไม่

โจทย์ของโลกนี้ทุกประเทศเหมือนกันหมดครับ
ระหว่างเส้นทางของนักพัฒนา กับเส้นทางของนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ทำอย่างไรถึงจะสมดุลกัน
เพราะถ้าพัฒนาตะพึดตะพือไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
วันหนึ่งเกิดความเสียหายย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ด้วย
แต่ถ้าให้น้ำหนักกับเรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
โดยไม่คำนึงถึงการพัฒนา
วันหนึ่งประเทศชาติเดินไปก็ช้ากว่าเขา
ฉะนั้น โลกทั้งโลกมีปัญหาเดียวกันหมดไม่วายเว้นประเทศไทย
ระยะหลังการจะก่อสร้างโครงการใหญ่ๆอะไรขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง
เราจะเห็นบทบาทของการต่อสู้
ระหว่างนักพัฒนา กับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม

เพราะต่างฝ่ายต่างมีเหตุผล
ต่างฝ่ายต่างก็รักชาติแผ่นดินด้วยกันทั้งนั้น
ฉะนั้นนักพัฒนาไม่ควรประนามนักสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมก็ไม่ควรประนามนักพัฒนา
ผมกำลังพูดถึงเรื่องโรงไฟฟ้าที่หาดใหญ่
ไม่ใช่ที่หาดใหญ่ที่กระบี่
กำลังเป็นประเด็นกันอยู่
วันจันทร์ที่จะถึงนี้ จะเริ่มทำ ประชามติฟังเสียงประชาชนกันใหม่ในสามจุด
ของเก่าที่ทำกันมาเขาบอกว่ามุบมิบทำกันไม่เอายกเลิก

ก่อนที่คนในแต่ละจุดจะไปแสดงความคิดความเห็น
ไทยรัฐคิดว่า ข้อมูลที่เป็นแก่นแกนจริงเนี่ย
ของคนที่รู้จริง ควรจะได้นำมาเผยแพร่ซะก่อน
ไทยรัฐก็จัดรายการนี้ขึ้น
มีสองช่องทางสามช่องทางครับ
ใครที่ติดตามเฟซบุ๊ก
ของไทยรัฐกดเฟซบุ๊กไลฟ์
ท่านแสดงความเห็นได้ตลอดเวลา แล้วเราจะเอาทั้งหมดที่ว่านี้ ออกอากาศในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์สองวันเวลาประมาณสองทุ่ม เพื่อให้เหตุผลที่แต่ละฝ่ายแสดงออกมานั้น ท่านจะได้ออกไปคิดได้ว่าท่านควรจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยตรงไหนอย่างไร แน่นอนครับวันนี้เราเชิญมาสองท่าน และเราเชื่อว่าเป็นสอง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

ทำไมต้องฐานหินเดี๋ยวอาจารย์พินโยจะตอบเอาเชิญต่อ
แล้วก็ถ้าเราตั้งต้นมาถามว่าต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินมันก็ผิด
ไปดูงานญี่ปุ่นไปอ้างประเทศนู้นประเทศนี้ถามว่าประเทศพวกนั้นเนี่ย
มีน้ำมันปาล์มแบบเราไหม
คือดิฉันก็ไม่ได้บอกนะว่าให้เอาน้ำมันปาล์มมาผลิตไฟฟ้า
ดิฉันกำลังบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ย
เรามีน้ำเสีย ในกระบวนการผลิตของโรงงานน้ำมันปาล์ม อืม
เรามีของเหลือทิ้งกากทลายกะลาปาล์ม ทั้งหมดเนี่ย อืม
เอามาผลิตไฟฟ้าได้และทุกวันนี้ได้ผลิตใช้ในจังหวัดกระบี่แล้วค่ะ อืม
อาจารย์ข้องใจว่าทำไมไม่ใช้เชื้อเพลิงอื่นทำไมต้องมาเป็นถ่านหิน
ค่ะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองถามว่าที่ตั้งเหมาะสมไหมฮะ
อันนี้ไหมอาจารย์เพื่อให้คนฟังได้ได้ปฏิปต่อนะ
ผมจะให้อาจารย์พินโย แสดงเหตุผลซะก่อนว่าทำไมต้องเป็นถ่านหิน
มีคนเสนอทางเลือกตั้งเยอะ ว่าทำไมไม่ใช้พลังงานนี้พลังงานนั้นพลังงานโน้น
ที่ผมได้ยินสัมผัสมาจากหน้าสื่อก็คือว่าพลังงานอื่นมันจะแพงกว่าฐานหิน
แล้วเดี๋ยวค่าไฟฟ้ามันจะแพงขึ้นชาวบ้านรับได้ไหมนักลงทุนรับได้ไหม
ผู้ประกอบการรับได้ไหมทำไมต้องถ่านหินอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะคุณสุภาพ จริง ๆ แล้วเชื้อเพลิงทุกชนิดเนี่ยมันมีข้อข้อดีและข้อด้อยของมันเองเลย
ถ้ามันมีเชื้อเพลิงอะไรสักตัวหนึ่งที่มันสมบูรณ์แบบวันนี้เราคงไม่มานั่งคุยกันวันนี้แหละ

ริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูอย่างนี้นะครับ ว่า ปัจจัยอะไรบ้างในการเลือกใช้เชื้อเพลิงชนิดหนึ่งชนิดใด นะฮะ จ อ่า อ่า
จริงผมพูดมาตลอดนะฮะความจริงพูดเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยมันมาสักสิบปีได้แล้วนะฮะ
ว่ามันมีปัจจัยที่สำคัญอยู่ที่เราควรจะต้องคำนึงก็คือปัจจัยอันแรกคือเรื่องของเศรษฐศาสตร์ นะฮะ ฮะ
ปัจจัยเศรษฐศาสตร์อันนี้อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะฮะ
ค่าไฟถูกค่าไฟแพงใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ก็ชาวบ้านทั่วๆไปก็บอกว่าอยากจะได้ค่าไฟถูกๆนั่นแหละนะฮะ อืม อ่าฮะ
ปัจจัยที่สามก็คือความมั่นคงด้านพลังงาน ปัจจัยที่สี่ปัจจัยทางด้านวิศวกรรม
วันนี้เนี่ย เราได้ยิน ได้ยินเสียงมากดังมากที่สุดก็คือจากเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อม เราเราไม่ค่อยได้ยินว่าเรื่อง ปัจจัย ทางเศรษฐศาสตร์หรือ ความมั่นคงพลังงานหรือปัจจัยทางด้านวิศวกรรมอืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้เราเรามาดูอย่างที่ผมบอกอะว่าเราเรา
ถ้าเราเลือกไปข้างใดข้างหนึ่งมากจนเกินไปเนี่ย
มันจะไปกระทบอีกด้านหนึ่งนะครับ
อย่างตะกี้ที่บอกว่าเราเราพูดผลกระทบสิ่งแวดล้อม
เราจะเอาพลังงานที่มันสะอาดเนี่ย
ผลที่ตามมานะฮะก็คือหนึ่งปัจจัยในเรื่องเศรษฐศาสตร์

ที่เมื่อกี้ที่อาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยบ้านเรามันมีปาล์มนะ
ทำไมไม่เอาปาล์มมาเป็นต้นชนเพลิง
ผมไม่ผมไม่ได้ต่อต้านพลังงานใดสักตัวนะฮะ

อย่างที่บอกว่าปาล์มกะลาปาล์มหรือว่าแสงอาทิตย์อ่า

ภาษาทางทางช่างเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น ไว้ใจไม่ได้
ไม่เสถียรไม่มั่นคง และราคาแพง ไม่มั่นคง อ่าราคาแพง

เราเวลาเราเลือกอะไรบางบางอย่างเนี่ยมันจะ

เวลานี้ฝ่ายทางนี้เขาบอกว่าฐานหินเนี่ย
ที่ไหนที่ไหนเขาเริ่มทยอยเลิกกันแล้ว
ที่เขาสร้างมาเนี่ยเขาสร้างใหม่เขาไม่เอาแล้วฐานหิน
แต่ทางฝ่ายสนับสนุนบอกโอ้ยที่นั่นก็สร้างเพิ่ม
จีนก็สร้างเพิ่มที่โน่นก็สร้างเพิ่ม
ตกลงผมควรจะเชื่อใคร ครับ
ไปดูสถิตินะฮะว่าถ่านหินเนี่ยใช้มากขึ้นทุกปี
มากขึ้นทุกปี มากขึ้นทุกปี
เปอร์เซ็นต์ของถ่านหินเอาไปใช้ในโรงไฟฟ้า ครับ ฮะ
ประเทศที่ใช้มากที่สุดนะอัตรามากสุดคือจีน ฮะ
ส่วนประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ย ใช้เพิ่มขึ้น ฮะ
แต่อาจจะในอัตราที่ไม่เท่าจีน
ส่วนประเทศที่พัฒนาแล้วนะฟังให้ดีนะ
ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาใช้คงที่หรือบางแห่งลดลงเพราะ
เขามีเขาใช้เยอะฮะประเทศพวกนี้จะอย่างอเมริกา อย่างเยอรมัน
เขาใช้เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับเราเนี่ย ฮะ
เรานี่ไม่ได้ฝุ่น ไม่เห็นฝุ่นเลย ฮะ

แนวโน้มของแต่ละประเทศว่า ไม่ตรงคือ ไม่ตรงค่ะ
คือถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยทำแผนที่จะลด การใช้ถ่านหินทั่วโลกเลยค่ะ

ทำแผนที่จะลดเลยค่ะแล้วก็ตั้งเป้าเลยว่าปีไหน
บางประเทศเนี่ยประกาศแล้วว่าเขาไม่ใช้ถ่านหินเลย
คราวนี้ทำไมเขาทำอย่างนั้นได้ เพราะเขาพัฒนาเทคโนโลยีอื่นขึ้น มานะคะอืมอืม
เพื่อมารองรับนะคะ จะขอ รูปที่เจ็ดกับรูปที่แปดค่ะ นะคะ อ่าฮะ ครับ
จริงแล้วดิฉันคิดว่าเรามีทางเลือกของพลังงานหมุนเวียนมากมาย
ที่ดิฉันยกตัวอย่างเนี่ยในเผอิญเรากำลังพูดเรื่องโรงไฟฟ้ากระบี่ที่ภาคใต้
แต่โรงไฟฟ้ากระบี่ที่ภาคใต้เนี่ยกำลังจะเอาฐานของจังหวัดกระบี่เนี่ย
ผลิตไฟให้ทั้งภาคใต้ มันต้องมาคิดใหม่
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยมีมากที่กระบี่
กระบี่นี่เป็นอันดับสองนะสุราษฎร์เป็นอันดับหนึ่ง
จังหวัดอื่นๆในภาคใต้เนี่ยสามารถทำได้หมดนะคะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานอื่นไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์
คือจะบอกว่าไม่ firm มันจะไม่ firm ได้ไง
การไฟฟ้ารับซื้อแบบ firm สิ
แต่ไอ้รับซื้อแบบ บางช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
มันก็ผลิตกันบางช่วง จะรับซื้อช่วงพีคเท่านั้นเขาก็ผลิตช่วงนั้น
คือถ้าเราจุดเตาแก๊สแล้วติดหุงข้าวได้ทำกับข้าวได้ทันที
เราก็จุดแก๊สที่โรงงานน้ำมันปาล์ม ผลิตไฟฟ้าได้ทันทีเหมือนกัน นะคะ อืม
แล้วก็ชีวมวลก็มีอยู่ในโรงงานปาล์ม
ไม่ต้องขนมาไม่เหมือนสมัยที่มีปัญหาเรื่องแกลบอะไรทั้งสิ้น ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาจัดการได้แล้วมันไม่ใช่แค่แค่ตรงนั้นแหละค่ะ
ปีนึงเนี่ยในภาคใต้เนี่ยตัดปาล์มทิ้งต้นปามทิ้งตั้งเท่าไห
มองโทษนะฮะมองในเชิงเศรษฐศาสตร์ที่อาจารย์พินโยว่า
ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันแพงกว่าฐานหินนะ
มันจะส่งผลให้คนในในในภาคใต้ จ่ายค่าไฟแพงกว่าที่อื่นนะ
อาจารย์คิดยังไงอาจารย์จะบอกยังไง
ถ้าตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่ จะเป็นโรงไฟฟ้าที่ค่าไฟแพงที่สุด นะคะ
เพราะว่าอะไรคือจะมาคิดแต่ต้นทุนฐานหินไม่ได้อะ
คุณทำลายย่าทะเลไปเท่าไหร่ตอนขนถ่านหิน
นะคะคิดเป็นมูลค่าเฉพาะ ด้านกระทบต่อการประมงอย่างเดียว
ของชาวประมงบริเวณท่าเทียบเรือเนี่ยก็ปีประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
ค่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย
เมื่อห้าปีที่แล้วที่ดิฉันได้รับเชิญจากคนกระบี่มาให้ความรู้เนี่ย
ไม่ถึง สี่หมื่น ล้านบาท แต่ตอนนี้เนี่ยรายได้ แปดหมื่น ล้านบาท
โรงไฟฟ้าเนี่ยตั้งงบสร้างแค่ ห้าหมื่น ล้านบาทเองนะคะ
ดำน้ำการเดินเรือเนี่ยจะทำให้สัตว์ที่หายาก
เช่นพยูน ปลากระเบนลาหูเต่าทะเลพวกนี้ อืมอืม
พวกที่นักดำน้ำอยากมาดูเนี่ย หายไป คือย้ายถิ่น อืม ฮะ
ตรงเนี้ยมูลค่าเฉพาะดุมดำน้ำเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทตรงเกาะลันตา
อาจารย์ ถ้าอาจารย์พูดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในภาพกว้างอย่างนั้นเนี่ย
ผมก็จะถามทางนี้เหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่า ใช้ เชื้อเพลิงอื่น
นักลงทุนเขาบอกว่าจะทำให้ค่าไฟแพง ไม่มีความเสถียร
เขาไม่มาลงทุนเขาไม่มาลงทุนในภาคใต้
เขาไม่ลงทุนในภาคใต้เงินเม็ดเงินจากการลงทุนก็จะหายไปด้วย
แต่ทางนี้บอกว่าเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งกำลังมาดีเนี่ย
มันจะสะดุดเพราะว่าคนอาจจะไม่ไปเที่ยวกระบี่อะแล้วจะว่ายังไง
เพราะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มากเพิ่มมากขึ้น นะครับ ฮะ ฮะ
ไอ้นี่แหละเป็นอันนี้ที่เหตุผลสำคัญว่าทำไม ทางภาคใต้เนี่ยจะต้อง จะต้องมีโรงไฟฟ้าเพิ่ม
แต่ทีนี้มาดูว่าจะเป็นอะไรเนี่ย คืออย่างนี้ครับ
ภาคใต้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้ก๊าซเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงนะความเสี่ยงของระบบ อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ไม่พอเนี่ยต้องต้องดึงภาคกลางมา
จำได้ไหมครับ เกิดฟ้าผ่าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ที่ไฟดับ ฮะฮะฮะฮะ
จำได้ไหมครับเกาะสมุยกับ
อาจารย์ผมขัดจังหวะนิดเดียว คือบางเรื่องเนี่ยถ้าเห็นตรงกันอยู่แล้วเนี่ย ครับ
ผมว่าไม่ไม่ต้องขึ้นมาเวที เรื่องมีความจำเป็นต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม
ที่ภาคใต้เนี่ยผมว่าอาจารย์เรนูก็ก็ไม่ขัดข้องใช่ไหม
ความจำเป็นนะครับเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าภาคใต้มันมันล่อแหลมยังไง
ต้องดึงไฟจากที่อื่นไปยังไง และถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาในอนาคตทำไง ใช่ครับ
ฉะนั้นความจำเป็นในการสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องพูดเพราะเห็นตรงกันอยู่แล้ว
เหลือแต่ว่าจะใช้เชื้อเพลิงอะไรนี่แหละ ฉะนั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมครับ ครับครับ
ได้เกริ่นได้เห็นภาพกว้างแล้วว่า อาจารย์เรนูในฐานะตัวแทนคนที่ไม่เห็นด้วย
กับการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง ท่านคิดยังไง
อาจารย์พินโยซึ่งบอกว่า ถ่านหินดีที่สุดณขณะนี้สำหรับโรงไฟฟ้าภาคใต้
เดี๋ยวพักสักครู่และลงรายละเอียดอีกนิดนึง
ทำไมอาจารย์เรนูจึงไม่เชื่อใจว่า ในกระบวนการผลิต
ในกระบวนการที่เขาบอกฐานหิน ที่มาจากต่างประเทศ

อย่าเอาภาพของแม่เมาะมาเป็นฝันร้าย
แล้วทำไมทางนี้จึงตอบคำถามบางคำถาม ชัดหรือไม่ชัดยังไง
อ้าวเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
อาจารย์เรนูครับ ตกลงไม่เอาถ่านหินเลย
หรือเอาแบบมีเงื่อนไข

รับประกันว่าในการควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อม
ในเรื่องการขนส่งทุกขั้นตอน
เป็นไปด้วยความระมัดระวัง

เพราะว่าได้อ่านรายละเอียดของโครงการ
เมื่อสองวันก่อนก็ได้คุยกับทางการไฟฟ้า
ในเวทีที่กรรมการสิทธิ์นะคะ

ถามว่าดักจับได้กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า

ถ้าคิดวันหนึ่งเผาถ่านหิน แปดพัน ตันนะคะ
ก็จะมีสารประหลอดอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมต่อวัน
ถ้าคำนวณ การปนเปื้อนในเนื้อถ่านหิน นะคะ อืม อืม
แล้วอย่างเงี้ยแค่นี่มันถ้ากรรมเดียวเนี่ย
มันทำให้ สัตว์น้ำเนี่ยปนเปื้อนไปประมาณ ยี่สิบห้า เอเคอร์

แล้วแถมปนเปื้อนของสารประหลอดที่ตกลงไปในน้ำเนี่ย

ในรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยวันดีคืนดีพบว่า
อุ๊ยทำไมรัฐเขาเนี่ยมีโรงเรียนเด็กพิเศษมาก
แปลว่าเด็กพวกนี้เกิดมาสติปัญญาต่ำกว่าอายุจริง
ปรากฏว่าไปศึกษาดูในที่สุดพบว่า
เพราะมีสารประหลอดปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำ
ต้องประกาศว่าผู้หญิงคนไหนอยากตั้งท้องเนี่ย
ห้ามกินปลาสามเดือน อืม
นี่นี่ยกตัวอย่างจากสารประหลอดนะ
ในในในถ่านหินเนี่ยมีสารก่อมะเร็งมากมาย
แล้วหลังจากเผาแล้วเนี่ยขี้เท่าฐานหิน
ก็มีสารชนิดเดียวกับที่พบในถ่านหิน นะคะ อ่า อืม
แล้วทั่วโลกเนี่ยพบปัญหานี้

ถ้าสร้างตามมาตรฐานใหม่ของอเมริกาเนี่ยแพงมาก อ่าอ้าว
อาจารย์พินโย คือถ้าฟังดูแล้วมันน่ากลัวมากนะ ครับ
มันน่ากลัวมากถึงขนาดผู้หญิงท้องเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะ
ก็แปลว่าเอาอย่างนี้อาจารย์
คือคือ คือคือฟังดู อย่างนี้แล้วไม่ไว้ใจกระบวนการผลิต
ไม่ไว้ใจในตัวเชื้อเพลิงฐานหิน
ไม่ไว้ใจในระบบ ที่การไฟฟ้าจะทำ
ครับ ผมผมมีข้อมูลนะฮะเรื่อง ประหลอดเนี่ยอืม
ประหลอดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ประหลอดเนี่ย
เขาไปเก็บตัวอย่าง ถ่านหินทั่วโลกมาเกือบหมื่นแหล่งเนี่ยนะฮะ
มันมีทั่วโลกเนี่ยที่มันเกิด ประหลอดเนี่ย
น่าจะเกินมาตรฐานนะฮะอยู่ห้าแหล่งนะฮะ
อีกสองแหล่งออยู่ที่ ยูเครนนะครับ อืม

และอีกแหล่งอีกแหล่งหนึ่งอยู่ที่รัสเซีย
อีกแหล่งหนึ่งแหล่งที่ห้านี่คืออยู่ที่จีน
จากจากเกือบหมื่นแหล่งทั่วโลกนะครับที่ว่าเกิน
ใช่ตรงนี้ตรงที่เพนซิลเวเนียและเท็กซัสเนี่ยที่เกิดปัญหาจริง
แต่ว่าฐานหินแหล่งอื่นในโลกเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ถ่านหินจากออสเตรเลียหรืออินโดนีเซียที่เราจะเข้ามานี่ไม่มีปัญหาเรื่องปลอดเลย
ในญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีนะในอินโดนีเซียแถวเนี้ยบ้านเราในอาเซียนเนี่ยใช้ถ่านหินจากอินโดนีเซียเป็นเป็นเป็นเป็นหลัก
แล้วก็นำเข้าจาก ออสเตรเลียบ้างเนี่ย
ปรากฏว่าไม่เคยมีปัญหาเรื่องประหลอด
จะมาเกิดที่บ้านเรา นะครับนี่ อืม
เขาบอกว่าตัวถ่านหินเนี่ยมันอยู่ใน

ตัวแร่กับตัวที่หลังจากเผาแล้วเป็นขี้เถ้า
แน่นอนฮะในอเมริกาเนี่ยมีการทำการศึกษาวิจัยว่า
แบบอาจารย์เรนูบอกว่าไอ้เรือล่ม แล้วไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ประหลอดมันจะออกมาจากฐานนะเป็นไปไม่ได้
เสร็จแล้วเขาก็มาดูนะว่าไอ้ตัวถ่านหินตรงเนี้ยมันยังก่อเป็นพิษเปล่า
ปรากฏว่าไม่ไม่มีอภิษอะไรเลยนะฮะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวถ่านหินเนี่ยการศึกษาทางเคมีและพิษวิทยาหลายการศึกษาพบว่าถ่านหินที่ตกสู่น้ำไม่เป็นมลพิษ
เพราะว่า คำว่าไม่เป็นพิษกับสิ่งปนเปื้อนเนี่ยเป็นยังไง
อย่างที่โคลนเนี่ยเขาเรียกเป็น เวลาเด็กเล่นที่โคลนเนี่ยเขามันมันสกปรกอะมัน มันเปื้อน แต่มันไม่ได้เป็นพิษ ฮะ ฮะ
ถ่านหินที่ยังไม่ได้ถูกเผาก็เช่นเดียวกันนะครับ
ถ่านหินเนี่ยดูนะฮะที่อาจารย์เรนูบอกว่า มันลงไปในน้ำเนี่ยเป็นไง
ปรากฏว่า ลงกรองน้ำของกทมของของนครหลวงประปา นครหลวงเนี่ยเขาแอนทราไซต์นำก็กรองน้ำให้เราทานทุกวัน ฮะ อ่า
ถามว่ามันเป็นอะไรไหม มันต้องดูด้วยนะว่าว่าปลอดที่อยู่ใน ถ่านหินนั้นมันอยู่ในรูปอะไร ฮะ
ภาษาทางวิชาการเขาเรียกมันละลายน้ำหรือเปล่า stabilize หรือเปล่า

ครับเดี๋ยวครับอีกอีกนิดหนึ่ง ประหลอดเนี่ยเวลาคุณสุภาพไปหาหมอฟันเนี่ยได้ยินเขาไหม

ปรอทอมัลกัมเนี่ยเขาอุดฟันนะไอ้ที่เรียกว่าอมัลกัมเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นปรอท
ประหลอดมันอยู่ในปากเราอะ แล้วเราทำไมไม่เป็นอะไร
แล้วขี้เถ้าเพราะว่าอาจารย์เรนูพูดถึง ขี้เถ้าไง ครับ เดี๋ยวผมไม่ต้องต่อแต่ผมต้องขัดจังหวะตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อให้ให้คนที่ฟังดูเขาได้จับ
ลนลงไปในทะเล ไม่มีปัญหา
ไม่มี ไม่มีปัญหาสัตว์น้ำสัตว์ปลาไม่มี
ก็เอากระทั่ง ประปานครหลวงเนี่ยเอา
เท่าฐานหิน ในรูปของเท่าฐานหินก็เช่นเดียวกันนะครับ เท่าฐานหินเนี่ย เอาประเทศอเมริกาก็แล้วกัน
ที่บอกว่ามีประหลอดเนี่ย เถ้าถ่านหินอเมริกาเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบสี่ วันที่ สิบเก้า ธันวา
ซึ่งเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นของเสีย บางครั้งเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นของเสียอะไร
เขาทำวิจัยแล้ว ในอเมริกาเนี่ยมีโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเจ็ดร้อย แปดร้อยกว่าโรง
เขาเอาขี้เถ้าตรงนี้มาเขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะฮะ
เขาไปใช้ประโยชน์อย่างอย่างกรณีของที่แม่เมาะเนี่ยเข้าไปทำคอนกรีต
คอนกรีตตัวนี้ปัจจุบันนี้เขาไม่ถือเป็น waste อีกต่อไป เขาถือว่าเป็น Product
เอาไปใช้ประโยชน์ได้ถามเถอะว่า ว่าแม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ย
เราต้องเราต้องดูว่ามันมันมันมันคืออะไรเขาทำวิจัยมา
กระทั่งวันนี้เนี่ยญี่ปุ่นก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเวส เขา ฮะ
เขาถือว่าเป็น Product แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ อย่างอื่นได้ครับครับ ครับ
อาจารย์เรนูครับ เบาใจขึ้นไหม ถ้าอย่างที่อาจารย์พินโยบอกว่า
หนึ่ง ถ่านหินที่ยังไม่ไปทำอะไรเนี่ยหล่นลงไปทะเลไม่ต้องห่วง
ที่บอกว่าโอ้โหคนมีปัญหาตั้งท้องต้องไปอยู่ที่รัฐอื่นเนี่ย
คนละประเภทกับฐานหินที่อินโดนีเซียที่กำลังจะเราจะมาใช้ที่กระบี่
ขอสไลด์ที่ห้านะคะ รูปที่ห้า
คืออันที่หนึ่งก่อนดิฉันคิดว่าอาจารย์ภิญโญเนี่ยไม่เคยอ่านรายงาน
ว่าการไฟฟ้าจะใช้ถ่านหินชนิดไหน
อันนี้เป็นสไลด์ของการไฟฟ้าค่ะ นะ ครับ
เขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่าเขา
เขาบอกว่าจะมีตะกั่วมีประหลอดมีแคดเมียมเท่าไหร่
เวลาเขาพูดอยู่ทั้งช่องขวามือนะคะพูดให้น้อย
เช่นประหลอดมี ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม
แต่เราต้องคิดว่าเผาถ่านหิน แปดพัน ตันนะ
ถ้า แปดพัน ตันคูณออกมาเนี่ยนะคะต่อวันเนี่ยก็จะมีปรอท
แปดร้อยกรัม นะคะ
ซึ่งถ้าคิดเป็นกิโลเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดแปด กิโล
แล้วถ้าคิดเป็นหนึ่งเดือนเนี่ยมี ยี่สิบสี่ กิโล
อย่างนี้ไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ
แล้วไอ้ประหลอดที่ทำฟันเนี่ยนะประหลอดจากถ่านหินเนี่ยนะคะ
เวลาเผาเสร็จตกไปเลยในน้ำเนี่ยมันยังเข้าสู่สิ่งมีชีวิตไม่ได้
แต่มันไปถูกจุลินทรีย์ทำให้เป็น รูปที่สามารถเข้าไปสะสมในห่วงโซ่อาหาร
มันก็เลยมีพิษ ไอ้ส่วนที่ไอ้ประหลอดในปากของเราเนี่ยมันคนละรูป
ถ้าเขาบอกว่ากระบวนการผลิตของเขาเนี่ยโดยเทคโนโลยีใหม่เนี่ย
มันไม่ทำอย่างที่อาจารย์เรนูว่าหรอกเขามีวิธีการเขามีวิธีการป้องกัน
อาจารย์เชื่อไหม ไม่เชื่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตอนแรกที่การไฟฟ้าเนี่ยไปจัดเวทีคอหนึ่งกับชาวบ้านเนี่ย
เทคโนโลยีของเขาไม่ใส่ชุดดักประหลอด
แต่เราเนี่ยทำจดหมายไปถึงคณะกรรมการผู้ชำนาญการชี้ให้เห็นปัญหา
ตอนนี้การไฟฟ้ายอมติด ติดนี่สองร้อยล้านนะ
ถ้ามั่นใจว่าไม่ติดแล้วไม่เป็นไรนี่ทำไมต้องเสียเงินสองร้อยล้าน
นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะคะถ่านหินตกน้ำ ครับ
ไม่เป็นไรไม่จริงค่ะเราคงอ่านมาคนละงานวิจัยนะคะ
ขอสไลด์รูปที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีงานวิจัยรองรับชัดเจนว่า
เมื่อถ่านหินตกในน้ำเนี่ยทำให้ฝุ่นผงเนี่ยจะทำให้ปะการังตาย อืม
หญ้าทะเลไม่ตายแต่ก็เจริญลดลงปลานี่จะว่ายน้ำไปอยู่ที่อื่น
ตรงนี้ตกค้างอยู่ แล้วก็มีโลหะหนักบางชนิดตกค้างอยู่ อ่า
อันนี้เกิดจากเรือร่มนะ เรือบรรทุกถ่านหินล่ม ฮะ
เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า เดี๋ยวกลับไปเขียนเลย
อาจารย์พินโยก็เขียนรายงานมาว่าผมอ่านมาแบบนี้ดิฉันอาจารย์เรณูก็จะเขียนนะ
ว่าดิฉันก็อ่านมาก็เจอรายงานวิจัยแบบนี้
อย่างนี้กลับมาทางอาจารย์ปิญโยผมเรียนอย่างนี้อาจารย์นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมผมผมขอตอบตรงนี้หน่อย ครับ สังคม เราเนี่ยเราแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผมกำลังจะบอกว่า คนที่ฟังอยู่เนี่ย
เราหวังพึ่งอาจารย์ทั้งสองเพราะว่าท่านเรียนหนังสือหลังหามาถึงระดับนี้
ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ไม่รู้เท่าท่านหรอก
ฉะนั้นข้อมูลที่จะได้ทั้งสองท่านเนี่ย
ถ้าเป็นข้อเท็จจริงชาวบ้านเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะตัดสินใจยังไง
กลับมาเมื่อกี้อาจารย์เรนูบอกว่า ถ่านหินที่ยังไม่ได้เผาไหม้เนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยหล่นลงไปเนี่ย มีปัญหา
ข้อมูลจากการวิจัยก็มีปัญหาแต่ข้อมูลการวิจัยของอาจารย์ไม่มีปัญหา
เออชาวบ้านที่ไม่ใช่ด็อกเตอร์เนี่ยที่ไม่ อ่านงานวิจัยเขา จะเชื่อใครคน คน
คนละ paper มาครับ คือคืออย่างนี้ฮะเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนว่าไอ้ตะกั่วแคดเมียมเนี่ย ครับ
ผมได้ยินอาจารย์เรนูพูดครั้งแรกเนี่ยตอนแรกเอ๊ะผมก็ ไปไม่เป็นเหมือนกัน
ไอ้ที่บอกว่ามีแคดเมียมมีไอ้ปประหลอดมีตะกั่วอะไรทั้งหลายเนี่ย
จริงตรงนั้นน่ะมันมันไม่เกินมาตรฐาน อะไรที่มันออกมาเกินมามาตรฐาน
นี่คือมาตรฐานที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะ ท่านท่านเอา คิดคำนวณแบบ อะไร อืมอืม
คณิตศาสตร์เอ่อเอ่อชั้นป .สี่ อะบอกว่านี่ออกมาเป็นกิโลเป็นอะไร
เผาออกไปแล้วมันจะออกสู่บรรยากาศทั้งหมด
มันจะถูก trap โดยตัวเถ้าเองไม่ได้เป็นอันตราย
ในขณะเดียวกันก็มีเทคโนโลยีที่จะมาจับพวกนี้
เราดูนะครับในเรื่องของประหลอดเนี่ยก็มีเคสสองเคส
บอกเพนซิลเวเนียกับที่เนี่ยในโลกนี้นะ
ตะกั่วเนี่ยไม่มีเลยนะ ผมยังแปลกใจ
ไม่มีเลยในเคสที่เกิดขึ้นในโลก
สารหนู สารหนูนี่เคยเกิดที่จีนนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงกับคนป่วย
แต่ว่าสารหนูนี่ มากขึ้นจากแหล่งถ่านหินเป็นเกือบหมื่นแหล่งนะฮะ อืม
ทีนี้เวลาเนี่ยเขาเขาเขาตัวเวลาการเผาไหม้เนี่ย

ที่ตัวเท่าแบบแม่เมาะเนี่ย

การบริหารจัดการเนี่ยจัดการเรื่องพวกนี้ได้
ได้ ครับเดี๋ยวงี้ครับดู ดูเนี่ยนะ ใน ว่างั้นเถอะอ่า
ในเทคโนโลยีวันนี้เนี่ยเรามันถูกพัฒนาไปเยอะมาก
เอาเอางี้กัน นะว่า ผมโรงไฟฟ้านี่เปรียบกับเหมือนเหมือนรถยนต์ อะท่าน ฮะ ฮะฮะ
ท่านสุภาพจำได้ไหมสมัย สามสิบ ปีที่แล้วรถคาร์บิวเรเตอร์ ฮะ
ต่อมาก็เป็นหัวฉีด นะฮะ
นั่นคืออะไรประสิทธิภาพมันดีขึ้น

ในขณะเดียวกันไอ้ไอ้สิ่งที่ปล่อยมาเนี่ยมันไม่มีมาตรฐาน
เห็นไหมว่าสิ่งที่มันนั้นมันใช้ ประหยัดพลังงานน้อยลง ปล่อย มลภาวะ น้อยลง อืมอืมอืมอืม
เทคโนโลยีในเรื่องของโรงไฟฟ้านี่ก็เช่นเดียวผมผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ฟังนะครับ
การปล่อยมลภาวะน้อยมาก น้อยกว่าเดิม แล้วอะไรรู้ไหมฮะที่กระบี่ อืม อืม
ตรงนั้นเคยเป็นเหมืองถ่านหินมาก่อนมีโรงไฟฟ้าถ่านหินด้วย
ถามว่าวันนี้ไปเช็คดูคนแถวนั้นมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบ้าง
ทำยังไงที่อาจารย์พูดทั้งหมดคนถึงจะเชื่อและไว้ใจ
และคนจะบอกว่าถึงเวลาแล้วเป็นอย่างที่อาจารย์ว่า
ไม่ใช่ถึงเวลาเป็นอย่างที่อาจารย์เรนูว่า
ก็ไม่ยากนะคะก็เราถึงเวลาที่จะต้องกลับมา
ว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยนะ จะจ่ายเท่าไหร่ นะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยวภาคประมง
แล้วก็กระทบต่อวิถีชีวิตของชุมชนนะคะ
เพราะว่าอาจารย์พินโยบอกว่า เราก็รู้นะคะ
สารไม่หายไปไหนจากโลกหรอกนะคะ
คือว่าภาพนี้จะเห็นว่า
คอร์ดนะก็คือศาลเนี่ยสั่งเลย

ของอเมริกาว่าให้มาควบคุมการทิ้งขี้เถ้าถ่านหิน ภาพนี้เป็นจะเห็นว่าปลาด้านบนเนี่ยกระดูกสันหลังคด
กระดูกสันหลังคดเนี่ยเกิดจากสารซีลีเนียมที่มีอยู่ในขี้เถ้าถ่านหินสูงมาก ปลาข้างล่างก็นี่ก็เหมือนกันนะคะ
สัตว์น้ำพวกนี้เจอพิษจากซีเรเนียม นอกจากนี้แล้วยังพบว่ามีลูกปลาเนี่ยนะคะเกิดมา กลายพันธุ์
มีสองหัวมั่งอะไรมั่งนะคะ มันถึงได้นำไปสู่การควบคุม
แต่เนื่องจากว่าการเผาถ่านหินเนี่ยมันเกิดขี้เถ้ามากซะจนที่เขาไม่กล้าจะสั่งแบบรุนแรง
ว่าเออให้มันเป็นคนเนี่ยเรียกร้องมากเลยว่าให้สั่งให้ขี้เท่าฐานหินเนี่ย
เป็นสารอันตราย เป็นวัตถุอันตราย ประเทศไทยเนี่ยจัดขี้เถ้าถ่านหินเป็นวัตถุอันตรายนะคะ
ประเภทที่สามแต่ในอเมริกาเนี่ยเขาเรียกร้อง
แต่ในที่สุดเนี่ยมันก็เลยมาแก้ไขกฎว่าถ้าจะทำโรงไฟฟ้าถ่านหิน
คุณจะต้องมีการจัดการขี้เถ้าถ่านหินอย่างไร เพราะในนี้มีสารก่อมะเร็ง
ที่ซึมไปสู่แหล่งน้ำใต้ดินของชาวบ้าน และปนเปื้อนไปสู่แหล่งน้ำ
ทำให้สัตว์น้ำเนี่ยมีปัญหา นะปะการังก็ตายนะคะ อืม
แล้วก็สัตว์เนี่ยที่มันผิดปกติกระดูกผิดอย่างเงี้ย
โครงสร้างตั้งแต่ใบหน้ากระดูกสันหลังกระดูกพวกนี้ผิดปกติเนี่ย
ทำให้มันหลบหนีศัตรูไม่ได้ง่ายแล้วมันก็เอ่อ
กินอาหารไม่ได้มันก็ตายไปเยอะนะคะปีนึงเนี่ย
มีการศึกษามีรายงานพวกนี้ไว้ชัดเจนค่ะดิฉันไม่มั่ว อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เอกสารเวลาอาจารย์พูดว่าไม่มีตะกั่ว
เอกสารน่ะ ดิฉันก็ไม่ยกอะไรมาแบบ อืม อืม
แบบฝันฝันอะคือจะ ไปบอกว่าถ่านหินที่นู่นที่นี่ไม่มี แต่ถ่านหินที่การไฟฟ้าจะใช้เนี่ยมี ทำ อ่า
มันมีแต่ไม่ไม่ไม่เกินมาตรฐาน ดูนี่ฮะ ที่ ที่ที่ดูนี่นะฮะ ฮะ อะ
ไปดูนะฮะวันวันหนังสือไอ้วอชิง ไอ้เอ่อวันที่ สิบเก้า สองพันสิบสี่เนี่ยเขาประกาศ
อาจารย์เดี๋ยวผมให้เวลาอาจารย์ทั้งสองท่าน
พรุ่งนี้เวลาเดียวกันเนี่ยเปิดมาอีกทีนึง
ท่านแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ยังไม่จบ
เพราะสิ่งที่ทั้งสองท่านนำมาโต้แย้งกันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้
อย่างเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่ารายงานแต่ละฉบับเนี่ยมันคืออะไร
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยกรายงานขึ้นมา
มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้ว่าใช่หรือไม่ใช่
ฟังยากหน่อยแต่นี่จะเป็นข้อมูลพื้นฐาน
ที่จะทำให้ท่านได้แสดงความเห็นว่าตกลงดีหรือไม่ดี
เอาหรือไม่เอาควรสร้างหรือไม่ควรสร้าง
สำหรับท่านที่ชมโทรทัศน์อยู่วันนี้ขอลาไปก่อน
วันพรุ่งนี้กลับมาเจอในเวลาเดียวกันนี้ครับสวัสดีครับ